เช่นเดียวกับเหตุการณ์นี้คุณผู้ชมเชื่อว่าเมื่อวานนี้นะคะข่าวดังทั้งประเทศจริงทั้งโลกค่ะ
เหตุกราดยิงที่จังหวัดหนองบัวลำพูนะคะ สร้างความเศร้าสลดใจทั้งโลก
คนไทยทั้งประเทศเนี่ยดูข่าวนี้ก็ร้องไห้กันไปค่ะ
เมื่อวานนี้นะคะรวมจนถึงวันนี้เลยค่ะคนบันเทิงค่ะ
ก็ร่วมใจนะคะต่างโพสต์นะคะไว้อะไรแล้วก็โอ้โหแสงความเสียใจ
เกี่ยวกับเหตุการณ์ดังกล่าวที่เกิดขึ้นค่ะ
โดยเฉพาะหัวอกคนเป็นแม่นะคะทั้งแม่ชม
ยาย่าน้องคิมเบอรี่ต่างก็เสียใจกับเหตุการณ์นี้ด้วยเช่นเดียวกันค่ะ
เช่นเดียวกับลูกทุ่งสาวนะคะหญิงลีศรีชุมพลคนนี้

แต่งเพลงใหม่นะคะชื่อเพลงว่าอะไรรักที่วางวายค่ะ
คือร้องไปน้ำตาไหลไปคุณผู้ชม
ร้องด้วยตัวเองนี่แหละค่ะแล้วก็เป็นการร่วมไว้อะไรค่ะ
ตลอดทั้งคลิปนะคะจะเห็นว่าเธอเนี่ยร้องไห้ด้วยนะคะ
ในฐานะที่เป็นพี่น้องคนไทยแล้วก็เป็นคนภาคอีสานที่เดียวกันค่ะ
เราไปฟังเสียงบางช่วงบางตอนกันหน่อยค่ะ คิดถึงหนักหนา คิดถึงหนักหนา น้ำตาก็พายไหล ร้องไห้แทบขาดใจ สุดอาลัยก็ไม่คืนมา
ส่งดวงวิญญาณให้ขึ้นสวรรค์ชั้นฟ้า
เสียงสวดกุศลธรรมา อย่าห่วงเลยนะ ไปพบภูมิที่ดี
แต่เพลงนี้ขอมอบให้กับ น้องๆเด็กตัวเล็กๆที่ไร้เดียงสา
ไม่รู้เรื่องนะ ก็เสียชีวิตไปแล้ว
ใครที่ฟังอยู่ ก็ช่วยกัน
ยกมือสาธุนะคะ มันเป็นข่าวที่ร้ายมากๆเลยนะคะ
เห็นแล้วก็แบบว่ามันพูดไม่ออกมันจุกอกจริงค่ะ
ด้านแพทย์นับประพาค่ะในฐานะที่เป็นแม่คนค่ะ
คือเมื่อวานนี้ค่ะหลังจากที่ทราบข่าว
เหตุการณ์สลดนะเจ้าตัวก็รีบไปทำบุญลงศพทันทีก็ เพื่ออยากจะอุทิศส่วนกุศลนะ ค่ะ
ให้กับน้องและคุณครูค่ะที่เสียชีวิตในเหตุการณ์ด้วย
พร้อมทั้งส่งกำลังใจให้กับคุณพ่อคุณแม่ที่ต้องสูญเสียด้วยนะคะ
อยากแบบเขาเรียกว่าอะไรอุทิศส่วนบุญสุขุศลให้กับน้องที่ รวมถึงคุณครูที่ต้องจากไป

มันเกินใจของหลายคนที่จะรับได้คือทำไมต้องเป็นเด็ก
แพทย์คิดว่าคนทั้งประเทศเป็นกำลังใจให้ทุกครอบครัวเลยค่ะ
ก็เป็นข่าวร้ายที่สร้างความเจ็บปวดให้กับคนไทยทั้งประเทศจริงๆนะคุณผู้ชมนะ